เอาทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ

พลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุขผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตรวัยห้าสิบเก้าปี
ท่านถูกพบเป็นศพถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพัก
ทีแรกภรรยาซึ่งเป็นอดีตตำรวจเนี่ยบอกสามียิงตัวตาย
สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นฝ่ายยิงสามี
ภรรยาก็คือพันโนตรีหญิงพรประพาปิ่นสุขอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะฮะ

บ้านพักหลังนี้ อยู่ที่ซอยบรมราชชนนีเจ็ดสิบ
แขวงสาราธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพนะครับ
ที่มีคนไปเจอศพกันนะครับ
สภาพศพก็คือถูกยิงด้วยปืนกระสุนเข้าหน้าอกด้านขวาหนึ่งนัด
ใต้รักแร้ซ้ายอีกหนึ่งนัดรวมสองนัดด้วยกันนะครับ
วันนี้ ญาตินิมนต์พระสงฆ์จากวัดตรีทศเทพวรวิหาร
เดินทางด้วยรถตู้สีขาวนะครับ
เพื่อไปรับศพ พลตำรวจโทปัญญา ผู้บัญชาการประจำสำนักงาน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดตรีทศเทพนะครับ
หลังจากถูกส่งมาชนะสูตรตามขั้นตอนตั้งแต่เมื่อวานนี้

แรกก็พบว่าศพนี้อยู่ที่หน้าบ้านนะ

แล้วท่านก็กำลังทำคือเป็นมือสืบสวนสอบสวนฝีมือดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
คดีแต่ละคดีพูดไปทุกคนรู้จักหมดนะคะ

พยากรป่าไม้เสือดำนี่ทำคดีที่มีผู้ต้องหาคือคุณเปรมชัย

คดีล่าสุดมาเก้าแปดแปดแปดก็ทำอยู่

แล้วบอกไปพบว่าถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านทีแรก
เอ๊ะมันจะ เกี่ยวข้องอะไรกับคดีมาเก๊าแปดแปดแปด หรือเปล่าเกี่ยวไหม เออ
ไล่ไปไล่มาไม่ใช่นะฮะท่านถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่ในบ้านแล้วเขาพยายามช่วยเหลือกัน
เพื่อนบ้านนะที่ได้รับแจ้งจากภรรยาเนี่ยพยายามนำลงมาเพื่อจะไปโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันท่านเสียชีวิต
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยทีแรกภรรยาบอกสามียิงตัวเอง
ค่ะ สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่ายิงสามีนะครับ
เรื่องทางคดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะดูเรื่องทางพิธีศพก่อนนะครับ
วันนี้ช่วงที่ ญาตินิมนต์พระ ไปรับศพของ พลตำรวจโทปัญญา มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพนะครับ
นี่ฮะช่วงที่ระหว่างรอการเคลื่อนศพนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับอดีตนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะ
มานานสิบกว่าปีนะฮะ บอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนตำรวจ
ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตกใจมาก โดยบอกว่าตลอดเวลาสิบปี
ที่ทำงานกับพลตบทโทปัญญา ถือว่าท่านเป็นเจ้านายที่ดีซื่อสัตว์
เป็นที่รักของลูกน้องและตั้งใจทำงาน มักจะออกงานร่วมกับภรรยาเป็นประจำ
ฝั่งของภรรยาของท่านก็เป็นคนจิตใจดีดูรักใคร่กันดี
ไม่เห็นเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
ส่วนที่วัดตรีทศเทพนะครับ เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพลตำรวจโทปัญ
ยานะครับ จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่ศาลาห้านะครับ
วันนี้ก็มีข้าราชการตำรวจมีเพื่อนตำรวจ
มีอดีตผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ
หรือผู้ใต้บังคับบัญชามาร่วมงานกันหลายคนนะครับ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมศพ
พลตำรวจโทปัญญาเป็นเวลาสามคืน
คือยี่สิบกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์
คืนนี้คืนแรกนะครับ
จากนั้นยี่สิบสามกุมภาพันธ์

นาวตรีทศเทพในเวลา สิบสี่นาฬิกา

กฤติเดชจันเพชรภูมิกับการสอนอธรรมศาลานะฮะ

บอกว่าการสอบปากคำภรรยาของ
พันตำรวจโทปัญญาเนี่ยนะพลตำรวจโทปัญญาเนี่ยนะครับ
ก็คือพันธมตรีหญิงพรประพาปิ่นสุขอายุหกสิบเจ็ดปี
พันโนตรีหญิงพรประพาสารภาพว่าเป็นผู้ยิงสามีนะครับ

โดยอ้างว่าสาเหตุมาจากเรื่องความเครียดเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวภายในครอบครัว
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ขณะเดียวกันลูกสาวได้มายื่นหลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาท
เพื่อยื่นประกันตัวคุณแม่นะครับ
พนักงานสอบสวนอนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องจากมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่พบว่าจะมีพฤติการแห่งการหลบหนี
หรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ขณะเดียวกันผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
เข้าหลักเกณฑ์ที่ให้ประกันตัวได้
หลังจากได้รับการประกันตัวแล้ว
ลูกสาวจะรับแม่ไปอยู่ด้วยนะครับ
เนื่องจากเชื่อว่าแม่ยังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วถ้าอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยปกติอยู่คุณพ่อสองคน
ถ้าอยู่บ้านคนเดียวเดี๋ยวก็ เกรงว่าคุณแม่จะยังทำใจไม่ได้

บ้านหลังเกิดเหตุนะครับวันนี้ที่หน้าบ้านนะฮะประตูรั้วปิด
แต่ว่าแม่บ้านนี่ยังมาทำงานทำความสะอาดพื้นที่ตามปกตินะครับ
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะฮะคือคุณชัยรัฐ
คุณชายรัฐนี่เป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือตอนที่ได้รับแจ้งเหตุจากภรรยาของผู้ตายนะครับ
แล้วก็เข้าไป อุ้มพลโนโทปัญญา เมื่อวานนี้เพื่อจะพาไปโรงพยาบาลด้วยนะครับ
คุณชายรัฐบอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย เพื่อนบ้าน มาเรียกกันบอกให้ไปช่วย พลตำรวจโทปัญญากันหน่อย
ทีแรกเนี่ยพอมาถึงที่หน้าบ้านยังไม่กล้าขึ้นไปกัน ทีนี้พอมากันจนครบสี่คนแล้วเนี่ยตัดสินใจเข้าไปพร้อมๆกัน
เพราะตอนแรกยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากมีคนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อน
ก่อนที่ทางภรรยาของผู้ตายเขาจะโทรมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่สนิทกัน
พอขึ้นไปถึงชั้นสองของบ้าน พบร่างพลตำรวจโทปัญญาตอนนั้นนอนอยู่ที่พื้นในห้องทำงานลักษณะนอนหงายจมกองเลือด
ข้างตัวเนี่ยมีผ้าขนหนู ที่เอามาซับเลือดวางอยู่ แต่ไม่ทันสังเกตว่ามีปืนอยู่ในจุดเกิดเหตุหรือไม่
แล้วก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่าตอนนั้น พลตำรวจโทปัญญาท่านยังหายใจอยู่หรือไม่
จนกระทั่งช่วยกันอุ้มร่างลงมาถึงชั้นล่างของบ้าน มาถึงหน้าบ้านเพื่อจะนำขึ้นรถไปโรงพยาบาล
แต่นำขึ้นรถไม่ไหวเนื่องจากพลตำรวจโทปัญญาท่านมีน้ำหนักมาก แล้วรถก็คันเล็กนะครับ ค่ะ
มีเพื่อนบ้านคนนึงทักขึ้นมาว่า เราแจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้มาช่วยดีกว่า
เพราะเกิดนำขึ้นรถไปแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายอย่างรุนแรง แล้วมีการกระทบกระเทือนต่างๆนานา
แล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะตรวจสอบสาเหตุกันยาก
สุดท้ายจึงตัดสินใจ วางร่างท่านเอาไว้ที่ชั้นล่างของบ้านแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ก็นอนอยู่ไงนอนอยู่แล้วก็
แล้วก็เห็นมีเลือดกองหนึ่งแล้วก็มีผ้าผ้าผ้าเปื้อนเลือดอยู่ผืนหนึ่ง

ตอนนั้นที่เราสังเกตอะค่ะยังพอมีการหายใจแบบโรยรินอยู่ไหมหรือว่านิ่งไปแล้ว
ก็ดูนิ่งไปแล้วมือก็ไม่ขยับไม่อะไรอย่างนี้

ตั้งแต่ตอนที่เราไปถึงแล้วหรือเปล่า

แล้วตอนนั้นข้างกันทางทางภรรยาของพี่ปัญญาเองเขายังไงบ้างคะ เขาบอกว่าอะไร
บอกมาเลยช่วยด้วยอะไรอย่างนี้
ถ้าไปส่งโรงพยาบาลอย่างนี้ครับ

ก็คือพลโทปัญญากับผู้ตายกับภรรยาเนี่ยฮะ

ไม่เคยเห็นการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะครับ
สำหรับพลตำรวจโทปัญญานะครับ
เคยเป็นผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

จากนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วขึ้นเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปัจจุบันท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปีจะเกษียณปีหน้านะครับ อดีตเคยดูแลคดีสำคัญหลายคดีนะครับ แต่คดีที่
ต้องพูดถึงก็คือคดีลักลอบ ล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกนะฮะ
ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีก็คือ
นายเปรมชัยกรรณสูตรนะครับ ค่ะ

ก็กำลังทำคดีมาเกาะแปดแปดแปดอยู่ด้วย

เกิดจากปัญหาในครอบครัว
ทางภรรยาก็ยอมรับสารภาพว่า
ใช้ปืนยิงสามีจนเสียชีวิต